แต่ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ยนะคะน้ำใจของคนไทยเนี่ยยังคงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบพาไปดูกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าทางที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ย
ก็มีการเปิดศูนย์ประสานงานแล้วก็ที่พักฉุกเฉินให้
ส่วนพี่น้องมุสลิมค่ะ ก็มีการละหมาดฮายัตเพื่อขอพรจากอัลเลาะห์นะคะ ให้บรรเทาภัยพิบัติในครั้งนี้ ครับ
โดยนายอาซิตพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีก็ได้มีการเผยแพร่เอกสาร
ไปยังประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
สำนักจุฬาราชมนตรีขอความร่วมมือประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ
แจ้งให้อิหม่ามทุกมัศยิตจัดพิธีละหมาดอาฮายัดเพื่อขอพรจากอัลเลาะห์
ในวันนี้โดยพร้อมเพลียงกันเพื่อให้บรรเทาสาธารณภัยในครั้งนี้
โดยขอให้ประชาชน โดยขอความร่วมมือให้เปิดพื้นที่บริเวณมัสยิดหรือโรงเรียนที่มีความพร้อม
เปิดศูนย์อพยพและพักพิงชั่วคราวให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งจะไม่แบ่งแยกความแตกต่างทางศาสนา
และขอให้พี่น้องมุสลิมร่วมมือกับหน่วยงานราชการและภาคเอกชน
ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มกำลังด้วยนะคะ
ส่วนทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็มีการเปิดศูนย์ประสานงาน
และที่พักฉุกเฉินผู้ประสบภัยพายุโซนร้อนปลาบึก
บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์
อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรแล้วนะคะ
เพื่อให้จุดตรงนี้เป็นจุดที่พักเป็นจุดหลบภัยชั่วคราว
สำหรับผู้ที่ประสบภัยพร้อมทั้งช่วยเหลือ
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน
ถือว่าตรงนี้เป็นศูนย์กลางในการประสานงานอาสาสมัครจากหน่วยงานต่าง
และประชาชนจะมาเป็นจิตอาสาในด้านต่างก็มาได้ที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปฐมพยาบาล เรื่องของน้ำเรื่องอาหาร เรื่องห้องน้ำต่างๆ
เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันบอกมาถึงตรงนี้แล้ว
ก็เลยอยากจะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ติดต่อด้วยนะคะ
เบอร์ฉุกเฉินสามารถติดต่อได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครต้องการความช่วยเหลือนะคะ

ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ